คุณผู้ชมครับไปดูที่วัดพระธรรมกายกันบ้าง
สำหรับที่วัดพระธรรมกายวันนี้น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบ

สำหรับการตรึงกำลังรอบวัดพระธรรมกาย
วันนี้ยังคงตรึงกำลังกันต่ออย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่วนเรื่องของอาหารก่อนหน้านี้
และเมื่อวานนี้ก็มีการตั้งโรงทานด้วยที่ตลาดกลางคลองหลวง

อาหารที่อยากจะนำเข้าไปในวัดเนี่ยเอาเข้าไปไม่ได้
รวมทั้งประชาชนที่อยู่รอบวัดพระธรรมกาย
ได้รับความเดือดเดือดร้อนเดินทางไปไหนก็ไม่สะดวก
ซื้ออาหารก็ไม่สะดวกก็เลยจัดโรงทานซะเลย

เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะมีหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ
ถูกควบคุมตัวเพราะว่าเธอนี่พยายามนำอาหาร
เข้าไปในวัดพระธรรมกายนะคะโดยบอกว่าจะเอาไปให้ลูก
ลูกบวชเป็นเนรอยู่ค่ะพื้นที่รอบวัดพระธรรมกาย
เดี๋ยวมาดูเรื่องของการคุมกำลังกันก่อนนะคะ
ภาพที่เห็นนี่เป็นถนนบางขันหนองเสือค่ะ
ซึ่งก็จะยังคงมีทหารและชุดควบคุมฝูงชนตั้งด่าน
เพื่อตรวจป้องกันเหตุแทรกซ้อนตลอดเวลา
และที่ถนนหน้าวัดพระธรรมกายที่ประตูเจ็ด
ตอนนี้ทหารก็ยังไม่ได้ให้มีรถผ่านนะคะ
ยังไม่ได้อนุญาตให้รถผ่านหน้าประตูเจ็ดด้านล่าง
แต่ว่าให้ใช้สะพานข้ามแยกไฟแดงวัดพระธรรมกายแทน
ส่วนบริเวณถนนเรียบคลองแอนทางเข้าประตูห้า
ยังคงมีพระภิกษุสงฆ์และลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
สวดมนต์กันอยู่แต่ว่าจำนวนไม่มากแล้วนะคะ
ส่วนบริเวณเต็นต์ขายของที่อยู่ตรงข้ามถนนคลองแอนค่ะ
ยังคงมีพระภิกษุสงฆ์และลูกศิษย์วัดธรรมกายจำนวนหนึ่ง
ก็คือเขากำลังกระจายกำลังเป็นกลุ่มไป
ทั้งพระและลูกศิษย์วัด
ส่วนที่สพคลองหลวงค่ะตำรวจสอบปากคำหญิงสาวรายหนึ่งนะคะ
เขาถูกควบคุมตัวและรับสารภาพว่าเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์
จะนำอาหารไปส่งให้บุตรชายค่ะเป็นสามเณรอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย
พร้อมกับจะเข้าไปเกลี้ยกล่อมอยากให้เดินทางกลับบ้าน
แล้วก็ได้จ้างวานให้ชาวบ้านอีกสามคนในพื้นที่ พานำทางเข้าไปใกล้ๆรั้ววัด
แต่ว่าทหารไปพบซะก่อนนะคะก็เลยได้พากันทิ้งของแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
แต่ว่าก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้แบบนี้แล้วก็เรียกเข้ามาพูดคุยหน่อยนะคะ
พอสอบสวนไปเจ้าหน้าที่ได้บันทึกข้อมูลประวัติเอาไว้ก่อน
พร้อมกับได้สอบสวนอย่างละเอียดค่ะ

ส่วนที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เป็นอีกหนึ่งจุดที่เมื่อวานนี้มีข่าวว่าจะมีความเคลื่อนไหวของบรรดาลูกศิษย์วัด
บรรดาพุทธศาสนิกชนรวมทั้งพระสงฆ์นะคะจะยื่นหนังสือค่ะ
บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการคัดค้านมาตรา สี่สิบสี่ อะไรก็ตามนะคะ
พลตำรวจตรีธนิศักดิ์สิริพัฒนภาคผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด

ร่วมกันส่งกำลังพลกองร้อยควบคุมฝูงชน
ไปทำหน้าที่รักษาความสงบที่วัดพระธรรมกาย
โดยกำชับกำลังพลทุกหน่วยไม่ให้พกพาอาวุธติดไปด้วยนะคะ

ใครที่จะมาปฏิบัติการที่วัดพระธรรมกายนะคะต้องไม่มีอาวุธค่ะ